ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวมาต่อที่อีกหนึ่งคดีความก็แล้วกันนะคะ

เพราะว่ากรณีที่มีคนบันเทิงค่ะเข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจ
เมื่อบ่ายวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็มีคู่สามีภรรยานะคะ
เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของตนเอง
ว่าไม่ได้เป็นหุ้นส่วนเป็นแค่ผู้ลงทุนเท่านั้น
รับเลยว่าช่วงแรกก็ได้เงินปันผลตามปกตินะ
แต่ว่าช่วงหลังมาก็เริ่มมีปัญหาก็ไม่ได้เงินนั่นแหละค่ะ
สถานะตอนนี้ค่ะตนเองก็เป็นผู้เสียหายเช่นเดียวกันค่ะ

เขาเป็นแค่ผู้ลงทุนเท่านั้น เออนะคะตัวเองก็เสียหายไปเหมือนกันตามจำนวนที่บอกไปหนึ่งล้านบาทนี่ก็ต้องคอยดูติดตามกันต่อไปนะคะผลของ ดี เอส ไอ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ